คนนี้ค่ะเก่งทัชยะบอกเลยว่าเป็นสายหมู่ตัวพ่อนะคุณผู้ชมนะ
เรื่องตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ถนัดอาจจะไม่ได้โชคสักเท่าไหร่
แต่เรื่องการทำงานทำบุญทำกระถิ่นต่างสู้สุดใจค่ะ
เพราะว่าเสร็จจากไปปฏิบัติธรรมเจ็ดวันกลับมาไปทอดกระถิ่นต่อที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
แล้วก็ไปทำบุญต่อเลยถวายโรงเจอีกเก้าวัดโอ้โหเดินสายบุญหนักขนาดนี้
ผู้จัดการก็แอบแซวแล้วค่ะว่าทำแต่บุญงานทำบ้างเออ
ส่วนเรื่องโชคลาภความปังเก่งทัชยะก็ยอมรับค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยไม่ได้ถูกลอตเตอรี่กับเขาหรอกแต่ก็มีส้มหล่นโกยงานโกยเงินสุดพลังเหมือนกันค่ะ
ทอดกฐินที่ที่อุดรครับไปกับอาจารย์เชียงก็ก็ปังมากๆครับก็กลับมาแล้วก็ วันนี้ก็ไปเดินสายลงเจ เก้าวัดที่ที่อัมพวา
ที่ออฟฟิศเริ่มบอกแล้วว่ามูเนี่ยมีงานแต่รบกวนทำงานด้วย
อันนี้เราความเชื่อส่วนตัวนะเก่งว่ามูแล้วเหมือนตอนนี้เหมือนเครื่องติด
เพราะตอนนี้ได้งานแบบแปลกในงานสมมุติมีศิลปินสี่เบอร์เราอยู่เบอร์สี่
อยู่ก็มีเหตุการณ์ให้เราได้ไปอยู่เบอร์หนึ่งหรืออยู่ลูกค้าก็ไม่เลือกก็อยู่ก็เลือกเลย
คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะของแบบนี้นะส่วนกับข่าวคู่จิ้นน้องโฮมค่ะ
ตามภาพเลยที่หลายคนลุ้นว่าให้เป็นคู่จริงได้ไหมเปิดตัวกันไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเก่งเองก็บอกว่าไม่ติดเรื่องของเพศสภาพ
จะเพศไหนถ้ามันรักกันก็รักกันได้ค่ะช่วงหลังเนี่ยมักจะเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดรวมไปถึงข่าวลือที่ว่าตอนนี้คู่นี้เขานอนบ้านหลังเดียวกันแล้วด้วยค่ะจริงหรือเปล่าไปฟังค่ะ อยู่บ้านเขาครับ เขานึกว่าอยู่บ้านเดียวกัน ไม่ใช่เขาเขาก็คือบางวันก็แยกกันบ้างแต่คนถามเรื่องเนี้ยถามแล้วถามอีกถามจนนั้นอาจจะเห็นเพราะว่าแบบว่าไปไหนด้วยกันตลอด
ก็จะคนก็จะยิ่งคิดไปกันใหญ่ว่าเดินคู่กันไปอีกขึ้นเครื่องคู่กันไปอีก อืมเอาเป็นว่าเพศสภาพไหนถ้าจะรักกันมันก็ใช่แต่ตอนนี้ก็เป็นคู่จิ้นกันไปก่อนแล้วกัน